ตำรวจท่องเที่ยวกับนักศึกษาสาวค่ะถูกคนร้ายบุกยิงหน้าบ้านค่ะ
จริงแล้วในเหตุการณ์เนี่ยมีเพื่อนของนักศึกษาสาวอยู่ด้วยนะคะ
คนนี้ก็เลยเป็นพยานปากสำคัญเลยค่ะ
ตำรวจเอกที่เสียชีวิตเนี่ยนะคะคือสิบตำรวจเอกอลงกรเพ็งกลัดอายุ ยี่สิบแปด ปี
ผู้บังคับหมู่สถานีตำรวจท่องเที่ยวระนองค่ะ กระสุนเนี่ยเข้าที่เบ้าตาและศีรษะรวมสามนัดนะคะ
ส่วนนางสาววริสารอดใหญ่ นักศึกษาอายุ ยี่สิบสอง ปี
อยู่คณะธุรกิจการโรงแรมและท่องเที่ยวมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งที่ระนองก็
ตรงหน้าประตูบ้านเช่าในซอยหมาสวยถนนเพชรเกษมที่อำเภอเมืองระนอง
มีปลอกกระสุนตกอยู่หกปลอก เนี่ยค่ะกล้องวงจรปิดตรงทางเข้าบ้านเช่าของผู้ตายเนี่ยถ้าไปเช็คดูเนี่ยนะคะเขาบอกว่าก็จะเห็นรถเก๋งคันหนึ่งขับเข้ามาเนี่ย
ในตอนเกิดเหตุคันนี้ขับเข้ามาแล้วไม่นานค่ะก็ขับกลับออกไป
เป็นการขับกลับออกไปแบบรวดเร็วนะคะซึ่งจากตรงนี้ค่ะก็ทำให้ทราบว่า
ผู้ก่อเหตุคือนายอุทิศมาสทองหรือว่านายโหน่งอายุยี่สิบเก้าปี
ซึ่งเป็นผู้ช่วยทันตแพทย์ของโรงพยาบาลแห่งหนึ่งในจังหวัดระนองนะคะ
คือตำรวจก็ดูจากตรงนี้ประกอบกับไปสอบสวนพยานที่รอดชีวิต
ซึ่งเป็นเพื่อนของผู้ตายอย่างที่บอกเขามากันสามคน
ซึ่งพยานให้การบอกว่าผู้ก่อเหตุเป็นอดีตแฟนของนางสาววริสา
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยก็ขับรถเก๋งเข้ามาในบริเวณว่านเช่าแล้วมาซุ่มอยู่ข้างบ้าน
แล้ว ผู้ตายทั้งสองคนเนี่ยกับเพื่อนออกไปทานข้าวนอกบ้านพอ
พอสองคนเปิดประตูบ้านออกมาคนร้ายที่ซุ่มอยู่ก็มากราดยิงใส่ทั้งสองคนทันที
ยิงไปที่สิบตำรวจเอกอลงกรก่อนสองสามนัดแล้วก็ยิงไปที่นางสาววริสาอีกหลายนัด
หลังจากนั้นก็กลับขึ้นรถขับหนีไปนะคะ
เพื่อนของผู้เสียชีวิตที่อยู่ในเหตุการณ์เนี่ยมีการไลฟ์เฟซบุ๊กทั้งน้ำตา
เพราะว่ามีเพจข่าวเพจหนึ่งเธอบอกว่านำเสนอข่าวทำให้เพื่อนของเธอเสียหาย
เธอก็เลยไลฟ์แล้วชี้แจงบอกคนที่ยิงเนี่ยเป็นอดีตแฟนของนางสาววนิสาหรือกุ๊กกิ๊ก
ซึ่งเลิกลากันไปสี่ห้าเดือนแล้วแต่เขาก็ยังตามมาราวีตลอด
ส่วนตำรวจที่เสียชีวิตก็มีครอบครัวแล้วด้วยแต่ว่าเขาเป็นรุ่นพี่ที่สอนแล้วก็ฝึกงานให้
เมื่อวานนี้เนี่ยเธอกับเพื่อนไปช่วยงานตำรวจเขาเลยจะเลี้ยงข้าวตอบแทน
เนี่ยค่ะแล้วกำลังจะออกจากบ้านหลังนั้นก็ไม่รู้ว่ามีมือปืนเนี่ยมาดักรออยู่ตอนไหน
จู่ก็โผล่ออกมายิงในระยะประชิดค่ะ
พี่ตำรวจเขาอยู่ฝั่งขวามือของหนู ส่วนกุ๊กกิ๊กอยู่ฝั่งซ้ายมือของหนู
แล้วมือปืนมันวิ่งมาจากที่ซ่อน โดยไม่ถามอะไรสักคำ
มันเล็งปืนไปที่พี่ตำรวจคนนั้นแล้วยิง ย้ำว่ายิงยิงซ้ำ
พอยิงพี่คนนั้นเสร็จ มันหันกระบอกปืนไปทางกุ๊กกิ๊ก
แล้วมันก็ยิงกุ๊กกิ๊กซ้ำ
โดยมันที่มันไม่ถามเลยว่าเขาเป็นใครอะไรยังไง
ทั้งที่ความเป็นจริงมันไม่ได้มีอะไรกันเลย
เหตุเกิดจากการหึงหวงจริง
แต่ฝ่ายมือปืนไม่ถามหรือไม่มีข้อมูลใดๆเลย
มันมาถึงมันยิงเลย
ตำรวจพันตำรวจเอกเทียนบานทิพย์รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดระนอง
และตำรวจพิสูจน์หลักฐานก็ลงพื้นที่เกิดเหตุเก็บหลักฐานเพิ่มเลยค่ะ
โดยบอกว่าตอนนี้ตำรวจมีเบาะแสของผู้ก่อเหตุแล้วนะคะ

ซึ่งคาดว่าผู้ก่อเหตุน่าจะเข้ามอบตัวค่ะ
ส่วนสาเหตุคาดว่าเกิดจากความหึงหวง
แต่ว่าก็ยังต้องสอบสวนถึงมูลเหตุจูงใจที่แท้จริงก่อนนะคะ
เดี๋ยวต้องจับกลุ่มมาสอบสวนก่อนค่ะ